ผ่านมา ยี่สิบเก้า วันแล้วนะคะสำหรับคดีน้องชมพู่
ตำรวจเองก็พยายามจะคลี่คลายคดีให้ได้มากที่สุด ครับ อืม
พยายามจะตามจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
คือเมื่อวานนี้ก็มีอีกเหมือนกันมีการนำชาวบ้าน
ตำรวจแนะนำชาวบ้านไปจำลองเหตุการณ์การค้นหาน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายตัวไปแล้วกลายเป็นศพบนภูเหล็กไฟในจังหวัดมุกดาหาร
คือเรียกตัวชาวบ้านมาจำลองเหตุการณ์เกณฑ์ชาวบ้านที่เคยช่วยกันหาน้องชมพู่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไป พาไปเลยนะคะไปจำลองเหตุการณ์ว่าวันนั้น
ใครเดินไปหาตรงไหนบ้าง แล้วก็มีการแบ่งกลุ่มหลายกลุ่มด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะตามกลุ่มที่มีนายวาหรือช่างวา
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มต้องสงสัยในคดีนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยไปด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้
ในวาบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเขาเนี่ยนั่งทำไม้อยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่เพียงแค่ร้อยเมตรเท่านั้น
ชุดสืบสวนก็นำตัวนายสิทธิชัยหรือว่าช่างโด่งเพื่อนของช่างวาเนี่ยมาด้วย
มาเดินจำลองเหตุการณ์การค้นหาน้องชมพู่ในช่วงบ่ายวันเกิดเหตุด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งสองเขาบอกเขาทำงานอยู่ด้วยกัน
โดยช่างโด่งและช่างวาก็เดินนำเจ้าหน้าที่ตำรวจไปในแต่ละจุดที่ตัวเองเริ่มออกค้นหาน้องชมพู่ในเวลาจริงที่ออกค้นหาของทั้งสองคน
นั่นก็คือเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยทั้งสองคนมีการเดินเป็นวงกลมเพื่อค้นหาน้องชมพู่บริเวณพื้นที่ราบใกล้กับหมู่บ้าน
ไม่ได้ขึ้นไปบนเขานะคะ เดินด้วยกันสามรอบ ระหว่างที่ช่างโด่งและช่างวาเดินไปก็ได้ไปชี้จุดหนึ่งที่ตัวเองเนี่ย
ได้เดินไปเจอกลุ่มผู้หญิงห้าคน ยืนคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็บอกว่าเห็นรอยเท้าของเด็กอยู่หนึ่งจุด
ครับ น่าจะเป็นจุดนี้นะคะที่ชี้เนี่ยนะแล้วก็ห่างไปอีกประมาณหนึ่งเมตรก็พบอีกหนึ่งรอย
หลังจากนั้นเนี่ยไม่เจอรอยอะไรละไม่เจอรอยอื่นใดสันนิษฐานว่าเป็นไปได้หรือเปล่า
ที่คนร้ายอาจพาน้องชมพู่เดินมาที่จุดนี้ ก่อนที่จะอุ้มน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ส่วนอีกชุดนะคะตำรวจนำลุงดำในแมนและในเบียร์สามในเก้าคน
ที่เดินทางขึ้นภูเหล็กไฟเป็นชุดแรก ไปค้นหาน้องชมพู่ในวันที่น้องหายไป
ทั้งสามคนบอกว่าเริ่มเดินขึ้นมาจากบ้านน้องชมพู่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา
เดินเป็นแถวแบบนี้ค่ะแถวตอนเรียงหนึ่งจำลองเหตุการณ์เหมือนเลย
กระทั่งมาถึงบริเวณเนินกกเบาะขออภัยเนินบ่อกก
จุดพักที่หนึ่งห่างจากบ้านน้องชมพู่เกือบสองกิโลเมตร
ในดำบอกว่าได้บอกให้ทั้งเก้าคนเนี่ยเดินในลักษณะปูพรม
ปูพรมคือเดินแบบเรียงหน้ากระดานไปตามเส้นทางอะนะคะ
แล้วก็เดินแบบนั้นไปเรื่อยกระทั่งมาถึงจุดพัก
จุดที่สองบริเวณลานหินขนาดใหญ่ตอนนั้นเริ่มมืดแล้ว
สักครู่ก็เดินเท้ากันต่อไป จนมาถึงจุดที่สาม
บริเวณห้วยวังฮี ช่วงนั้นเนี่ยน่าสักจะประมาณทุ่มหนึ่งได้ค่ะ
ประชุมกันค่ะว่าจะเดินต่อหรือว่าจะวนกลับไปดี
เพราะว่าตอนนั้นทั้งเก้าคนที่ขึ้นมามีไฟคนละดวงเท่านั้น
สรุปตัดสินใจเดินกลับ ทีมข่าวสังเกตนะคะ
ว่าคำถามของเจ้าหน้าที่ที่ถามว่าใครเป็นคนนำทาง
ทำไมขึ้นมาห่างไกลจากบ้านมากทั้งที่น้องชมพู่อายุเพียงแค่สามขวบเท่านั้น
ไม่น่าจะเดินมาไกลขนาดนี้ ก็มีการตั้งคำถามด้วยเหมือนกัน ครับ
วันนี้ตำรวจจะนำชาวบ้านที่เหลือนะคะไปจำลองเหตุการณ์อีกครั้ง
คาดว่าจะจำลองเหตุการณ์ให้เสร็จภายในวันนี้ค่ะ อืม